อย่างที่บอกนะคะเรื่องของความเชื่อความเร้นลับความอาถรรพ์เนี่ย

อย่างที่เราจะได้ยินกันตลอดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แล้วเราก็เลยไปตามหาค่ะตามสถานที่ที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
โอ้โหอาถรรพ์จริงเฮียนจริง
และเราก็ไปถามนักวิชาการมาให้ด้วยนะคะ
เพื่อจะหาคำตอบมาให้ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักการตามธรรมชาติมันคืออะไร
ที่หนองแขมกันก่อนคือน้องแขมเขามีโรงพักร้าง
คือเขาสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แล้วก็พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็ย้ายไปใหม่
ทำให้ตรงนี้ร้างอยู่ที่ชุมชนตลาดวัดหนองแข็ม
คนเขาร่ำลือกันคุณภาคภูมิเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัว
ตะเคียนตกน้ำมันอยู่ภายในโรงพักร้างแห่งนี้ค่ะ
ทีมข่าวเราไปถึงก็ร้างอย่างที่เห็นเนี่ย
ไร่หนึ่งได้นะคะก็มีกำแพงล้อมรอบมีสารพระภูมิเจ้าที่อยู่ข้างกำแพงด้านหน้า
ก็มีต้นไสด้วยใหญ่เลยนะคะข้างกำแพง
บรรยากาศก็ทีมข่าวบอกก็น่ากลัวนะมันก็อึมครึมอะค่ะ
มันไม่มีคนอยู่อะนะ กลางวันมันก็แบบกลางวันมันก็ดูเงียบวางเวงวางเวงอะมันก็ร้างแล้ว

ทางเขตเขากำลังพยายามจะเข้ามาปรับภูมิทัศน์
ใช่ค่ะคืออายุร้อยสิบสามปีแล้วอะค่ะเป็นไม้อะนะคะ
เป็นแบบปั้นหยาชั้นเดียวมีเก้าอี้พลาสติกมีผ้าขาวขึง
อะไรอย่างเงี้เต็มไปหมดเลยพอเข้าไปด้านใน
ก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะด้านหน้าเป็นห้องกระจก
ห้องเนี่ยก็มีไม้แผ่นใช้รองพื้นก็ผูพังอะค่ะ
ด้านหลังก็เป็นโถงโล่งกว้างหน่อย
เสาที่ใช้เป็นที่ค้ำยันของโครงโรงพักอะค่ะ
เป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดเลยนะคะ
นับแล้วเนี่ยสามสิบแปดต้นแต่มีสองต้น
ที่ไม่เหมือนเสาต้นอื่นเพราะมีแป้งไปทา
มีผ้าสามสีมีเข็มขัดทองผูกไว้
ชุดไทยแขวนไว้มีดอกไม้
กระป๋องแป้งเครื่องสำอางวางไว้แบบนี้ค่ะ
คุณเขียนมาสอนนี่ขนาดกลางวันนะ
ใช่ค่ะเราเห็นเรายังขนลุกเลยนะคะ

โรงพักนี้เป็นโรงพักเก่าถูกทิ้งร้างมานาน

และมีสิ่งต่างที่เราเห็นแบบนี้
นั่นแสดงว่าคนมากันตลอดนะสิ

เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเสาตะเคียนสองต้นนี้

คือจะมีน้ำมันไหลออกมาตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชม

ก็เจอแต่ร่องรอยของน้ำมันที่ไหลออกมาแล้ว
ก็เป็นคราบเหลืองอยู่นะคะที่บริเวณโคนเสา
แล้วก็มีการเอาโซ่เอากุญแจมือมาคล้องไว้ด้วยนะคะ

ทำไมต้องเอากุญแจมือเอาโซ่ไปคล้อง
ทีมข่าวของเราบอกว่าคือนักข่าวของเรา

ใช่เขาบอกเขาไม่กลัวผีเขาบอกแบบนี้เลย
เขาก็ถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่อะไรเรื่อยเปื่อยไป
แต่เขาก็เหมือนกับเขาบอกเขาไม่ได้ลบหลู่นะ
แต่เขาก็บอกกับเจ้าแม่ตะเคียนว่า
ถ้ามีจริงเนี่ยอยากเห็น
เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้เห็นใช่ไหม
โก้งโค้งมองลอดหว่างขาก็แล้วอะค่ะ

จะเห็นสิ่งเล่นลับเห็นผีอะไรอย่างนี้นะ

แต่พอตั้งจิตบอกเจ้าแม่ตะเคียนว่า
ถ้ามีจริงปรากฏให้เห็นหน่อยเถอะ
อยู่ดีค่ะมีคนวิ่งมาบอกนักข่าวเราว่า
เนี่ยมีคนถูกวิญญาณสิงให้รีบวิ่งออกไปดู

แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะนักข่าวเราตั้งจิตอธิษฐาน
หรืออยู่ดีก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญ

เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตน้องแขมค่ะ
เขานั่งหลับตาอยู่แล้วก็น้ำตาไหลออกมาตลอดเลย
แล้วก็อยู่ในอาการที่เหมือนกับคนไม่มีสติ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยกันพยายามจะพูดพยายามจะคุย
ก็เนี่ยแต่คนที่ถูกสิงเขาก็เหมือนกับจะใบ้เป็นตัวเลข

หรือครับ ใช่ค่ะแล้วก็น้ำเสียงนี่คือสั่นเลย
แล้วเขาก็พูดด้วยว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
สิงอยู่ในเสาตกน้ำมันที่อยู่ในโรงพักเก่านี้
อยู่มานานแล้วที่เข้าสิงเพราะอยากจะขอบคุณ
ที่ได้รับอาหารได้ส่วนบุญส่วนกุศล
หลังจากที่มีคนเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์

เขาก็เลยเชิญพระมาทำพิธีสวดมนต์
แล้วก็วิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนก็ออกจากร่างไป

ทีมข่าวของเราเอาไมค์ไปสัมภาษณ์เจ้าแม่ด้วยใช่ไหม

อืม ป้าเล็กเป็นไร
ถอดหมวกกันนะ เข้ามา
ได้ล่ะ
ครับคุณป้า คุณป้า เจ้าแม่ เจ้าแม่ อืม อืม อืม

เจ้าแม่เจ้าแม่มีอะไรจะสื่อสารจะพูดกับหนูไหม

ทำบุญให้กิน ทำบุญให้ทำบุญเมื่อวานนี้
เจ้าแม่เจ้าแม่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วจ๊ะ
เจ้าแม่จ๋าเจ้าแม่เจ้าแม่ชื่ออะไรจ๊ะพวก
พวกคนที่นี่เขาจะได้เรียกชื่อแม่ถูก

อืม อืม อืม

เนี่ยโอ้ยติ

คือนักข่าวของเราก็คือ
พอคนมาเรียกก็วิ่งไปทันได้เห็นพอดีไง

ไปก้มหัวมองลอดวางขา
เซลฟ่งเซลฟี่จะให้เจอนะตินะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

พอวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียน

เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ไปแล้ว
เราก็ถามถามอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า

แล้วก็มีองค์พ่อปู่ฤษีก็เลยทำให้สามารถ

ตอนที่มาทำงานปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ครั้งนี้
วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ

จะรู้สึกขนแขนลุกชัน
นะฮะแล้วเจ้าแม่ก็จะมาสิง

สิ่งร่างบอกว่าไม่อนุญาต

เพราะว่าเนี่ยมีคนอยู่กับนี่ด้วยไง
เราก็แบบเหมือนเขาสื่อกันกับคนในนี้

แต่ว่าคนที่อยู่ในตัวฉันเนี่ย
เขาสื่อกับคนในนี้ได้ไง
เขาเลยให้สื่อให้ไง
เขาก็ได้จะมาบอกว่าเขาดีใจที่มาตามให้เขา
เมื่อก่อนเขาอยู่แบบลกนะ
อยู่แบบโลกนี้มาทำให้เขาเขาก็ดีใจ

เขาก็แบบใส่ชุดสวยงามที่เอามาให้เขา

เขาใส่นะที่เอามาให้เขาเขาชอบนะ

ว่าเอามาให้เขานะ

เนี่ยมาทำให้เขาเรียบให้เขาสวย
ท่านผู้ชมดูข่าวเรื่องนี้แล้ว

ใจเย็นนะดูเรื่องนี้ดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตน้องแขมอีก
ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่านายสารวุฒิจิตเจริญวัฒนา
บอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ก็มากับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตน้องแขม
ปรับปรุงพื้นที่ของโรงพักเก่าน้องแข็ม
พาเจ้าหน้าที่มาก็พบว่าพื้นที่แห่งนี้
ความรู้สึกเนี่ยตอนมาครั้งแรกเลย

ขนนี่ลุกแบบขนแขนนี่ลุกพองหมดเลยนะครับ
พอทำการปรับปรุงก็จะมีปัญหาอุปสรรคทุกครั้ง
เจ้าหน้าที่บางคนก็ถูกวิญญาณสิงร่างขณะปฏิบัติหน้าที่
เจ้าหน้าที่บางคนก็ไปเจออุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิด

จนทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนไม่กล้ามาปรับปรุงพื้นที่

เชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นที่ผ่านมา
ก็เพราะการทำพิธีกรรมไม่ถูกต้อง
กระทั่งเมื่อวานนี้ก็เลยต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีให้อีกครั้ง
มีคนงานบางคนเนี่ยคนงานก็มีหลายคนทั้ง
มีทั้งคนแก่คนวัยรุ่นบางวัยรุ่นบางคนมันก็ไม่เชื่อ
พอเข้ามาในสอนอแล้วเนี่ยก็จะมีโซ่อยู่เส้นหนึ่งล็อกกับต้นเสาไว้

ไอ้คนนี้มันชอบชอบเก็บอะเก็บของเก่าไปเจออะไรมันสนนะครับ

ผมบอกเอาไปทำไมจนแบบพอเอากลับไปบ้านปุ๊บจนต้องเอามาคืน
คือเหมือนแบบว่าเหมือนเขาไปทวงเอาของเขาไป

ไม่มีสติฟันอย่างเดียวเลยจนเรียกชื่อ
จนตกใจฮะมีอะไร
ก็บอกเอานะไปฟันเขาทำไมบอกไม่ได้ฟันไม่รู้ตัว
พอมาถึงนี่ตักได้สองสามสองสามทีเอง คอมัน รถคอมันหักเลยค้างเลย
หมุนอะไรไม่ได้สตาร์ทได้แต่ว่ามันขับไม่ได้คอมันค้างมันหักอยู่อย่างนั้น
เวลามันงออยู่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นเลยก็เลยต้องจอดทิ้งไว้นี่เป็นเป็นสัปดาห์
ไปตามช่างมาซ่อม แล้วก็มีเจ้าที่ของเราที่แบบ เขาสัมผัสอะไรได้อย่างเงี้ย
เขาก็มีหลายคนทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเขาก็สัมผัสได้ก็มีการมาสื่อสารผ่านร่างนะครับ
เขาก็บอกแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนงานกวาดก็ ไปที่ตรงเสาตกน้ำมันท่านด้านในสอนอนะครับ
เขาก็เหมือนแบบพูดเชิงเล่นเชิงจริงว่าถ้าถูกหวยเดี๋ยวจะเอาน้ำแดง
เอาชุดไทยมาถวายเขาก็ถูกจริงถูกเยอะด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา
ก็รู้สึกแบบสถานที่มันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นนะครับ
แล้วเราก็มีการบอกกล่าวในใจแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่
คือเราที่เรามาเข้ามาทำคือทำตามหน้าที่แล้วก็อยากให้พื้นที่เนี่ย
สวยงามนำกลับมาใช้ประโยชน์อะไรได้ต่าง เราเนี่ยไม่ใช่คนแถวนี้
อยู่ไกลอาจจะไม่ทราบเรื่องแต่คนแถวนั้นเนี่ยเขาล่ำลือกันมานานแล้ว
เรื่องนี้นะต้องถามตำรวจในพื้นที่ นะ ใช่ค่ะ
อย่างท่านนี้ครับร้อยตำรวจเอกอิสระผลอินรองสารวัตรปราบรามสนหนองแขม
บอกว่ารับราชการตำรวจมากว่าสามสิบปีแล้วนะครับสนหนองแขมแห่งนี้เป็นสนเก่า
เป็นสอนอแรกที่มาปฏิบัติหน้าที่เมื่อครั้งเข้ามาทำงานที่นี่
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์สิ่งเล่นลับโดยตรงกับตัวเองนะแต่มาก็เห็นต้นเสาที่สอนอมีน้ำมันไหลออกมา
เพราะเป็นต้นตะเคียนชาวบ้านเรียกว่าเสาตกน้ำมัน แล้วก็ไม่ทราบถึงสาเหตุว่าทำไมน้ำมันมันถึงไหลออกมาได้
แต่ก็ไม่คิดอะไรแต่เคยได้ยินเรื่องที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเวลามาติดต่อที่โรงพัก
บอกว่าพอเดินเข้ามาความรู้สึกแรกเลยคือขนแขนลุกชัน อืม
บางคนก็เห็นเงาคนแบบเหมือนกับเดินผ่านไปฟึบฟ้าฟึบฟ้า
คนเห็นเงาคนเยอะมากนะชาวบ้านหลายคนพูดตรงกันว่าเห็นเงาคนอยู่ในโรงพักร้างแห่งนี้
ไม่ได้เห็นแค่ตำรวจเห็นเงาคน เออ ใช่เห็นเงาคนเดินผ่านทะลุกำแพงอะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่มีผู้ต้องขังคนหนึ่งนะครับอยู่ในห้องควบคุมตัวของสอนอ
อยู่ดีก็คลุมคลั่งส่งเสียงโวยวายออกมาโดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคน
แต่สำหรับตัวท่านเอง ท่านก็รู้สึกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ อืม
เข้าเวรอยู่กลางคืนเนี่ยครับ ก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นเรื่องยาเสพติดจะไม่มีนะครับ
เรื่องยาบงยาบ้าจะไม่มีฮะจับมาขังในห้องขังซึ่งอยู่กับสิบเวรอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็โวยวายเออะโวยวายคือเขาก็นอนไม่ได้เออะโวยวายเราก็พยายามจะเข้ามาดูเขา
คือแบบโวยวายแบบไม่รู้สาเหตุนะครับไม่รู้สาเหตุตั้งก็สักพักใหญ่ใหญ่อะ
แล้วเขาก็จะสงบไปเองอันนั้นอันนั้นเราก็ไม่รู้คิดว่าเราก็ความเข้าใจของตำรวจ
คิดว่าเขาจะบ้าหรือเปล่านะครับแต่จริงแล้วเขาก็บอกเขาบอกเขาไม่เป็นไร
คนปกตินี่แหละนะครับแต่อาการที่เขาแสดงออกมันก็มันก็ไม่คือ
เราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันก็หลายครั้งนะหลายครั้งไม่ใช่มีคนเดียวนะ
ประกอบกับสมัยก่อนก็เคยมีผู้ต้องหาเสียชีวิตในห้องขังด้วย
สถานที่แห่งนี้จากสัมผัสนะครับ ทุกคนเดินเข้ามาที่นี่นะครับ
ต้องบอกเลยครับขนลุกทุกคน และคนที่เขารู้คนที่เขามีอะไรพิเศษที่เขาสื่อรับได้
ก็บอกว่าที่นี่ครับที่นี่มันมีอะไรเล่นลับอยู่เยอะนะครับ
ถ้าถ้าคนเดินเข้ามาสัมผัสเนี่ยจะรู้เลยว่าขนลุกอย่างตอนนี้ผมขนลุกแล้ว ขนลุกแล้วนะครับ
มันเป็นของมันเองนะครับคือว่าเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่นะคือเขาสัมผัสได้
อันนี้นะครับตรงนี้ขนลุกจริง

นี่ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับป้าต้อยค่ะ
ต้อยบ้านเขาอยู่ห่างจากโรงพักร้างเมื่อสักครู่นี้ไปสักร้อยเมตรเอง

นิดเดียวป้าต้อยเขาทำขนมหวานขาย
แล้วเขาก็ต้องเข็นรถขนมหวานเนี่ยผ่านโรงพักร้างตรงนี้ทุกวัน
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะป้าต้อยก็เข็นไปตีสองครึ่ง
โอ้โห นี่เวลากำลังดีเลย
ป้าต้อยตื่นเช้าตื่นเช้าต้องไปขายแต่เช้า
เข็นผ่านตีสองครึ่ง เงา ดำไง อื้อ ฮือ
เดินทะลุกำแพงแล้วผ่านหน้ารถเข็นของป้าต้อยอะ
เป็นเงาดำสองคนแล้วก็หายไป
ต้อยก็ไม่เป็นไรก็รู้อยู่แล้วว่าโรงพักร้างนี้
ต้องมีอะไรเร้นลับอยู่แล้วนะอยู่ตรงนี้มานาน
อีกวันหนึ่งไปอีกเจออีกเหมือนเดิม
เงาดำสองคนเดินทะลุกำแพงผ่านหน้ารถ
ต้อยก็เลยบอกว่าตั้งจิตอธิษฐานเลย
ถ้าทำอะไรล่วงเกินไปต้องขอโทษ

ถ้ามีโอกาสก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้

ต้อยก็เลยนำขนมนำอาหารไปร่วมทำบุญด้วย

แต่เดินออกมาจากเหมือนกับกำแพงอะเดิน
เดินออกมาแล้วก็มาผ่านหน้าเรา

เราก็เลยเราก็เลยพออีกวันหนึ่ง
เราก็เจอเจอสองผลก็บอกว่าขออนุญาตนะผ่านขอผ่านนะเรา
ถ้าเราทำแล้วไม่ถูกก็ขออโหสิด้วย
โทษโกรธเราถ้าเราทำอะไรไม่ถูกอะนะ
แล้วก็เราจะไปค้าขายก็ขอให้เราโชคดี

ก็เจอสองหนแล้วก็ไม่เจออีกเลย
นอกจากประเด็นเรื่องของความ
เร้นลับความอาถรรพ์แล้วนะคะ

โรงพักร้างแห่งนี้เขาจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอาชิรวิทย์ทองจันดี

ประธานสภาวัฒนธรรมและคณะกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานตำรวจ

เขาเตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์

จะใช้เป็นจุดรับแจ้งเหตุ
ของตำรวจและอาสาสมัคร

ปลายปีนี้คาดว่าจะเสร็จนะคะ
ดังนั้นก่อนที่เขาปรับปรุงภูมิทัศน์

ตอบให้เลยแต่ยังมีที่อื่นอยู่ไงเอาให้จบตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่แค่สอนอนองแขมนะครับอันนั้นโรงพักเก่า
สนบางโพในพื้นที่ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ที่เดิมเลย
แต่เขาก็มีการปรับปรุงอะไรบ้างเนี่ยก็มีต้นตะเคียน
มีเสาตะเคียนตกน้ำมันนะฮะแล้วนี่ครับเข้ามาถึงโรงพัก
เจออย่างนี้คุณเขมสอน เสาไม้ตะเคียนสูงประมาณสามเมตรนะครับ
ก็ถูกแปรรูปเป็นเสาบ้านนะฮะต้นนี้นะครับอยู่ในห้องพนักงานสอบสวน
ของสนบางโพเขตบางซื่อมีผ้าเจ็ดสีพันอยู่รอบเลย
ด้านล่างก็มีรอยแป้งนะฮะชาวบ้านเอามาโรยเอามาขัดเอามาถู
หวังจะได้เลขเด็ดอะไรพวกนี้นะครับมีชุดไทยแขวนด้วย
ถึงขั้นต้องมีที่เก็บชุดไทยเลยอะ เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่นะครับเสาไม้ตะเคียนต้นนี้อายุร่วมร้อยปีนะครับ
เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่วันแรกที่สร้างโรงพักสนบางโพเมื่อปีพศ
สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยปีพอดีแต่ก่อนนี้ตั้งอยู่หน้าห้องธุรการนะฮะสำหรับเสาต้นนี้ โอ้โห
ต่อมาปี สองห้าสามสอง มีการรื้อโรงพักบางส่วนเพื่อปรับปรุงพื้นที่
ก็ยกเสาไม้ตะเคียนเนี่ยไปไว้บนดาดฟ้าคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าต้องปรับปรุงพื้นที่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นทันที
เพราะว่าคนที่อาศัยอยู่ที่แฟลต์ของโรงพักฝันว่ามีหญิงสาวแต่งชุดขาวมาเข้าฝันบอกว่าร้อน
จากอยู่ตรงตรงห้องปกติข้างล่าง ไปอยู่บนดาดฟ้าไง มีมีหญิงสาวชุดขาวมาเข้าฝันว่าก็ร้อน อืม พออ๋อ
ข่าวลือไปทั่วแฟลต์ตำรวจหลายคนได้ฟังก็แบบเชื่อว่าเสาไม้ตะเคียนตกน้ำมันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็เลยช่วยกันยกลงมามาตั้งอยู่กลางห้องเหมือนเดิม แล้วทีนี้ไม่มีใครเคลื่อนย้ายไปไหนเลย
ร้อยตำรวจโทประเสริฐจัตติไทยนะครับท่านเป็นรองสารวัตรจราจรสอนอบางโพ
บอกว่าเมื่อก่อนโรงพักบางโพปลูกด้วยไม้สองชั้นอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เห็นไม้ตะเคียนต้นนี้ตั้งแต่วันแรกเลยระหว่างมีการลื้อถอนก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟัง
แล้วก็เสาต้นนี้มีน้ำมันไหลออกมาด้วย
เขาปรับปรุงสร้างอาคารหลังเก่าหรือ
เสร็จแล้วก็เชิญท่านแม่ตะเคียนเนี่ยนะ
ขึ้นไปบนลงเรือนะอาคารไม้ลงเรือ
เสร็จแล้วเขาปรับปรุงสร้างโรงเรือเสร็จ
เขาก็อันเชิญพระแม่ตะเคียนไว้บนตึกใหม่
บนตึกที่อาคารไม้ที่สร้างซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นอาคารไม้สองชั้น
เสร็จแล้วสร้างอาคารไม้สองชั้นเสร็จ
ก็เชิญแม่ไว้ณที่นี้
มันจะมีรอยรอยยางย้อยลงมา
ก็รู้ว่าเลยสันนิษฐานเป็นแม่ตะเคียน

เขาก็เลยแยกเอาไว้ต่างหาก
กองไม้คือไม้เก่าก็เอาแยกไว้
ส่วนเป็นต้นแม่ตะเคียนนี่มันเป็นยาง

เสร็จแล้วก็ในนิมิตนะฮะนิมิต

เห็นว่าแม่ใส่ชุดทองมาแล้วก็มาวนดู
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เชิญขึ้นมาไว้บนนี้
เพราะว่าไว้ข้างบนและข้างล่างร้อนร้อนนะครับ
ร้อนไปอยู่ในห้องนี้เหมาะแล้วฮะ
สิงอยู่ในเสาตะเคียนตกน้ำมันต้นนี้เขาก็เชิญร่างทรงมามาทำพิธีอะค่ะ
ร่างทรงบอกว่าเป็นแม่สร้อยทองค่ะ
สร้อยทองคอยปกปักรักษาโรงพักนี้มานานแล้ว

เอาชุดไทยไปถวายพวงมาลัย

ซึ่งคนถูกรางวัลเยอะมากนะคุณภาคภูมิไม่ใช่เล่น
ใช่ คนถูกรางวัลกันเยอะมากค่ะ
นางพยอมเทศสุพลแม่บ้านที่โรงพักนี้
ก็บอกว่าตัวเธอมีสัมผัสพิเศษ
เจ้าแม่ตะเคียนทองไปหาหลายครั้ง
ก่อนจะเข้ามาทำงานเนี่ยก็มีอะไรโดนจิตโดนใจ

แล้วก็มาทำงานที่เนี่ยค่ะลองฟังเสียงแม่บ้านดูนะคะ
รู้สึกเอ๊ะเหมือนคนมาตามเราอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคิดไปเองก็ไม่ใช่ก็นอนอยู่ที่บ้านแต่พอหน้าบ้านจะมีพยัน
เขาก็ยืนหน้าบ้าน ใครวะยืนหน้าบ้าน ผู้หญิงผมยาวสวย ผีหลอกเปล่า

คงไม่ใช่อะ คือเดินเวลาเดินเราก็จะรู้สึกเอ๊ะใคร มองเราตลอดเวลาอยู่ข้างนอก เออก็เลย นี่เหรอ เขา อ่านี่แหละฮะชาวบ้านก็ยังบอกว่า
ตำรวจส่วนใหญ่ที่มาตั้งแต่ตั้งโรงพักแรก

ก็มีตำรวจนายหนึ่งเคยนอนดูหนังอยู่ในห้องนี้นะ

ก็ล่ำลือกันมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

ใช่ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะบอกครับ